ทุกผู้ชมครับตามเพิ่มเติมหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเบนจมะมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
คือเด็กนักเรียนชั้นมห้าเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งเขาต้องอบรมค่ายคุณธรรม
แต่ปรากฏว่ามีวิทยากรแอบแฝงเข้ามาเป็นวิทยากรจากลัทธิอนุตตรธรรม
แล้วก็ให้เด็กเขาเขียนชื่อบอกเดี๋ยวจะเป็นการเผาชื่อ
แล้วก็จะเป็นการลบชื่อออกจากบัญชีของนรกแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์
แล้วเด็กก็จะ ออกจากห้องก็ออกไม่ได้นะถูกทำพิธีต่างนานา
จนน้องเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาพากันโพสต์ลงในโลกออนไลน์ลงในทวิตเตอร์แล้วติดแฮชแท็กค่ะ

เลยมาสั่งให้เฮ้ยระงับเลย

ล่าสุดลัทธินี้นะครับทุกผู้ชมครับ

ลบชื่อจากบัญชีนรกจริงนะครับ
พนมมือคุกเข่า น้อมฟังคำถวายในใบคำขอ ชื่อนามสกุลเงินทำบุญถูกต้องหรือไม่
เผาถวายใบคำขอ
คำขอฉบับนี้มีชื่อว่าเทวนคราช

ถอนชื่อจากบัญชียมโลก
จากนี้สาธุชนดังรายชื่อดังกล่าว

ณ ด่านตรีเทพพิทักษ์มหาราช
พ้นจากหน้าที่ควบคุมของพญายมทั้งสิบขุม นี่ฮะแต่อันนี้เป็นคลิปที่เขาเผยแพร่ทางโลก ออนไลน์ต่างๆนะ อ่าแล้วเราไปเจอมา ซึ่งมันอยู่ในยูทูบ ฮะแล้วเรา เราเจอเนี่ยมันเหมือนกับที่นเริ่ม พิธี อาราธนา เชิญผู้ ถวายธูป อาราธนา ที่ บูชา ค่ะ
คือในคลิปยูทูปเนี่ยเขาบอกระบุชื่อพิธีคือพิธีปั้นเต้าพิธีรับกรรม
เผากระดาษที่เขียนชื่อเอาไว้ลบออกจากบัญชียมทูต

อะไรเนี่ยอบรมค่ายคุณธรรม

กรมาวันนั้นนะฮะ นี่ครับ รวมถึงตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมต้องดูคลิปนี้
ด้วยเห็นไหมมีผงมีเผากระดาษให้เด็กไปท่องคาถาอะไรพวกนี้

เหมือนกันเลยนะครับใน
คลิปที่เป็นคลิปที่น้องเขาถ่ายไว้ในห้องที่โรงเรียนเนี่ยให้กราบ
เผยแพร่ เวลาไปอบรมไป เผยแพร่อะไรต่างนานาที่ไหนเนี่ยยังมีคลิปเรื่อง
การเอาศพ ที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วร่างกายไม่แข็ง ตัวนิ่มเนี่ย เอาไปอ้างบอกนี่ไง
คนที่เข้าร่วมรัฐธิเนี่ยเขาจะมีบุญเยอะมาก
ตายแล้วเนี่ยร่างกายจะไม่แข็ง ไม่เน่าไม่เปื่อยอ่อนนุ่มนิ่ม
ซึ่งทางหลักวิทยาศาสตร์เขาบอกเขาไม่โอ้โหไม่ใช่หรอก
คือเป็นเรื่องปกติผู้ที่เสียชีวิตตามธรรมชาติร่างกายคนเรา
หลังจากเสียชีวิตตอนแรกจะแข็งทื้อก่อน
แล้วจะมีช่วงเวลาหนึ่งจะกลับมาอ่อนนิ่มอีกครั้งแล้วถึงจะกลับไปแข็ง
แล้วเน่าเปื่อย เว้นจากถูกฉีดฟอร์มอลีนรักษาศพ
แล้วเนี่ยเขาก็เอาไปเอาไปเผยแพร่ของเขา
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลว่าวิทยากรของรัฐธิอันตรธรรมเนี่ยชื่อลินดานะฮะ
มีหลักฐานเป็นรูปถ่ายนะครับภาพถ่ายนี่ฮะ
ที่อยู่ในกลุ่มอนุตรธรรมที่เคยโพสต์รูปกับข้อความเอาไว้
โดยลินดาเนี่ยบอกว่าเธอคือผู้นำเธอคือพระแม่ที่มาโปรด
นำพาให้ทุกคนพ้นทุกข์
แล้วจากข้อมูลพบว่าลินดานี่ไปเป็นวิทยากรมาแล้วในหลายสถานที่นะครับ
รวมถึงในโรงเรียนเบนจมะมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีด้วย
นี่ฮะ เมื่อวานนี้ทางผอโรงเรียนก็ชี้แจงกับทางกระทรวงศึกษาธิการ

บอกว่าทางกลุ่มครูที่เขาจัดค่ายคุณธรรมวันนั้น
เขาก็ทำเป็นลักษณะใบขออนุญาตอนุมัติมา
รายละเอียดของกิจกรรมว่าจะมีอะไรบ้าง
ซึ่งในรายละเอียดมันไม่ได้มีเรื่องวิทยากรตรงนี้ไง
ไล่สืบสวนแล้วพบว่ามีครูคนนึงเขารู้จักกับผู้ปกครอง
ผู้ปกครองเนี่ยเขารู้จักกับเนี่ยพวกวิทยากรพวกนี้
เขาก็เลยเหมือนกับ เสนอตัวในการที่จะเข้ามาช่วยอบรม
ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าไอ้การอบรมของวิทยากรที่มามันคือเหมือนในคลิป
ไปพาไปลบชื่อจากบัญชีนรกขึ้นสวรรค์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา
ไปหายายวันเพ็ญอายุเจ็ดสิบห้าปี
เป็นอดีตครูนะฮะในพื้นที่
อยู่ที่ตำบลยางขี้นกอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลรัชธานี
ซึ่งยายแกก็เป็นอดีตครูที่
อยู่ร่วมรัฐธิอนุตรธรรมแล้วไปเป็นวิทยากร
เหมือนกับไปที่โรงเรียนในวันนั้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ
ก่อนหน้านี้คุณยายเนี่ยที่เราไปถามเนี่ยนะฮะ
ยายแจ้งว่ากิจกรรมที่วิทยากรนำไปจัดอบรมให้กับเด็กเนี่ย
ไม่ได้เป็นรัฐธินะแต่นี่คือส่วนหนึ่งของศาสนาพุทธ
เป็นส่วนหนึ่งของศาสนาพุทธเลยอ้างไปนู่นเลยนะฮะ
วันนี้คุณยายบอกว่าไม่อยากให้ข่าวแล้วยายต้องปิดวาจา
คุณปิยชาติก็เลยถามว่ายายขอถามหน่อย
วิทยากรที่ชื่อลินดาที่นำพิธีในวันนั้นน่ะ
ยายรู้จักไหม ยายบอกยายไม่ขอพูดถึงกันแล้วกัน
เอาเป็นว่าปียชาติกลับเถอะนะยายต้องสวดมนต์
แล้วยายสวดมนต์ตามวิถีอนุตรธรรมเนี่ยต้องสวดนานสามชั่วโมงกว่า
คือคุณยายวันเพ็ญแกก็ไม่ยอมรับ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะฮะ
ว่าพิธีกรรมของรัฐธิอนุตรธรรมมีอยู่จริงหรือไม่อย่างไร
แต่ไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยายแกบอกแกเสียใจมากนะ
ที่เด็กนักเรียนไม่เข้าใจ ว่าสิ่งที่วิทยากรเข้าไปอบรมให้เนี่ย
ตามคลิปที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือความปรารถนาดี
รักลูก แล้วมีสักกี่คนที่ลูกเชื่อพ่อแม่นะยายถามหน่อย
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นต้องทำความดีให้ลูกเห็น
ที่ไปเนี่ยก็คืออย่างที่เรารู้คือเราก็ไปมอบความดี

แกบอกวิธีการที่ไปอบรมสั่งสอนเนี่ยเป็นความปรารถนาดี
คือผมนี่ก็ เข้าใจ นะเรื่อง เออเรื่อง ศาสนาพุทธ แต่ วิธี การน่ะ ค่ะ
หรือว่าคำสั่งสอนของศาสนาอื่นที่ว่าสืบต่อกันมานะ

ถ้าผมเป็นน้องเนี่ยแล้วอยู่ในห้องตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจหรอก

อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ยายก็บอกเนี่ย
ยายกับเหล่าวิทยากรปรารถนาดี
ทุกผู้ชมครับคุณปียชาติก็เลยนำภาพถ่ายของลินดานะ
ให้เด็กนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนั้นดูนะครับ
เออใช่ไหมคือวิทยากรที่มานำประกอบพิธีทำพิธีกรรมในวันนั้นใช่ไหมนะ
มีนักเรียนคนหนึ่งบอกนะฮะว่าว่าเพื่อนหลายคนเนี่ย
คือเห็นแล้วบอกโอ้โหใช่เลยนะครับ
แล้วทุกคนยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งส่วนตัวน้องบอกว่าก็เชื่อว่าคุณครูที่โรงเรียนเนี่ย
คงไม่รู้จักหรอกกับวิทยากรกลุ่มนี้
น่าจะมีครูแค่คนใดคนหนึ่งอะอาจจะรู้จักอ่า
แล้วเขาก็ขอมาช่วยเหลืออบรมอะ
แต่ครูอาจจะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังจริงว่าเขาเป็นยังไงกัน
ชื่อลินดาเข้าไปไหม ใช่ครับ ก็เป็นคนทำพิธีอยู่บนนั้นนะครับ เป็นผู้หญิงผมสั้น อืม เขาพูดอะไรบ้างไหมว่าพิธีกรรม ที่จะทำ ครับ เขา คงไม่ได้พูดกับใครแต่เขาเป็นคนทำพิธีเลย แล้วก็เขาทำนอกเหนือกำหนดการที่ให้มาด้วยครับ คือเขาอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่ตกลงกันไว้กับโรงเรียนครับ เราคิดว่ายังไงว่าทำไมเขาถึงเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาได้

รายละเอียดให้ทราบก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนในโรงเรียนเขาก็ไม่รู้นะครับเขาได้สืบมาแล้ว ก็คือเขาเอามาแทรกเอาไว้คือเขาเนียนนะครับ ทีนี้ไอ้ความผิดพลาดบกพร่องของทางโรงเรียนที่ทำให้วิทยากรเหล่านี้เนี่ยมาแทรกตัวเข้ามาอบรม

คือบางทีผมว่าต้องเข้มแล้วก็ละเอียดหน่อยนะ
อะไรที่จะเข้ามาแล้วทำให้เด็กเขาแบบโอ้โหไปเจอเจอเรื่องแบบนี้

จะอ้างแต่เพียงความหวังดีไม่ได้
หวังดีเข้าใจแต่วิธีการต้องถูกต้องด้วย อ่า